วันนี้พ่อหมอลักษณ์โอ้โหวันนี้ของขึ้นจริงๆเขาคึกมากเลย
วันนี้เราให้คุณอย่างเดียวเลยอะคุณอยากให้เราพูดเมื่อไหร่คุณยกมือแล้วเดี๋ยวเราพูด

คือนานเนี่ยเมืองไทย เขารอกล้องมากนะเขารอ
เมืองไทยประเทศไทยคนไทยในเวลานี้มีความทุกข์โศกเศร้าและมีความเซ็งล้าเหนื่อยมากมาย
ผมก็เฝ้ามองนะในเวลานี้มันจะมีอะไรเกิดถ้ำกลางประวัติศาสตร์
ที่มาเติมเต็มให้คนไทยได้มีความสุขในอารมณ์หลากหลาย
กล้องเป็นคนที่ผุดขึ้นมาเลยแล้วมาพร้อมกับพญานาคาราช
ใกล้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดกล้องเกิดขึ้นและดำรงคงสภาพที่มีเรตติ้งสูงมาก
พร้อมกับพลังแห่งความศรัทธา งั้นมาเริ่มที่พื้นดวงเลยค่ะ
กล้องเนี่ยเกิดหนึ่งเมษายนพศสองพันร้อยสามสิบนี่ก็อายุยี่สิบเก้าปีกับหกเดือนกับเก้าวัน
ณวันบันทึกรายการ เวลาเกิดเนี่ยกล้องก็ไม่รู้แน่นอนบอกว่าใกล้รุ่ง
เขาเกิดใกล้สว่างในดวงชะตาในอาทิตย์อยู่ราศีมีนอาทิตย์อยู่ราศีมีนมักเป็นคน
อาพับคู่อาพับรัก แต่ดีแล้วให้เขาอาภัพรักบ่อยๆเขาจะได้เขียนเพลงได้ แพรวๆอาทิตย์อยู่
ดวงชะตานี้มีอาทิตย์ดวงอาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีมีนแต่ตามเวลาเกิดลัคนาอยู่ราศีกุม
จึงเป็นคนสองจิตวิญญาณสองอารมณ์อาทิตย์อยู่ราศีมีนบางครั้งโลเลลังเลอ่อนไหว
ลักษณะราศีกุมเนี่ยมันเป็นราศีของเงาของโลกมนุษย์ที่ทำให้กล้องมีโลภะโทสะ
อยู่ในร่างกายอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะ แล้วมีความเป็นคนแปลกคือมีดาวประจำตัวเป็นดาว
ราหูและราหูในดวงชะตาก็นำหน้าชะตาเกิด

ใครเกิดวันพุธกลางคืนใครเกิดลักษณะราศีกุม

บ้านแตกแสลกขาดครอบครัวแตกแยก
พ่อตายแม่อยู่พ่ออยู่แม่ตาย

พ่อแม่ตายหมดหรือไม่ได้อยู่กับพ่อแม่

มีการพัดภาคระหกระเหเล่ร่อน
มีชิดที่ยากลำบากต่อสู้เด่นลนแลนแค้น

แต่มีสิ่งหนึ่งที่โดนใจมากคือ
พ่อแม่ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง

ผมต้อง ต้องเอาไปฝากไว้ที่วัด
ผมอยู่บ้านไม่ได้เลยผมจะร้องไห้แบบทุกวันพระ

เด็กก็แสดงว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเลย เลี้ยง

เลี้ยงแต่จะโตมากับวัดซะมากกว่า

แล้วทีนี้พอผมไปบวชคนอื่นเขาจะไปศึกษาแค่

แห่พระเวสสันดรไปอะไรที่มันแปลก
เป็นตำราพระเวท เป็นตำราพระเวท

เด็กคนอื่นอาจจะได้ของเล่นเป็นรถ

ไปโรงเรียนเห็นเขาขับรถแต่ว่าพ่อกับแม่เรา

แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราไม่มีอย่างเขา

คือก็อยากจะมีเ พื่อที่จะ อยากเป็น เพื่อที่จะได้มีรถ อยา กเป็นไหมอยากเป็น ดารา
เป็นดาราปั๊บได้ รถปุ๊บเลยถ้าได้เป็นดาราแล้วเอามีรถให้พ่อ

สิ่งที่จะทำให้ผมมีชื่อเสียงมีเงินทองได้

ก็ทำงานเยอะมากทำอะไรก็ได้

คือในวัยเด็กก่อนที่กล้องจะมาเกิด
หมายถึงว่าก่อนมาเกิดหรือตอนเกิดเนี่ย

กล้องเนี่ยมันไม่ได้มาแบบว่าเกิดธรรมดา

แม่ไปขอหรือมีปรากฏอาการอะไร

พ่อกับแม่ผมโอ้ยขนลุก พ่อกับแม่ผมมี
พี่สาวสี่คนอยากได้ลูกชายไปขอลูกชาย แล้วก็เป็นลูกชายคนสุดท้อง
ไปขอที่ไหนรู้ไหม ไม่รู้ครับพอทีนี้ก็เหมือนว่าผมจะไม่แข็งแรง
จะไม่แข็งแรงก็เราออกมางอแงออกมาแล้วก็ออกมาไม่ครบกำหนดคลอดด้วยก็เลยออกมางอแง
ออกมาก็คือจะตายแหละไม่ตายแหละตั้งแต่เด็กๆ วัยเด็กค่อนข้างจะ
ลำบากมากจนพ่อเขา สอนอยู่คำนึงว่าให้มีทฤษฎีหนูนาครับ
เป็นเป็นทฤษฎีของอาจารย์เป็นอาจารย์ผมครับอาจารย์ท่านสอน สอนว่า
สอนว่าทฤษฎีหนูนาหนูนาจะแปลกก็คือถ้าหนูพุกนี่ตัวใหญ่
จะมีทางหนีแค่ทางเดียวทางหลบแต่ว่าหนูนาจะมีแปดเก้ารู
ผมก็จะเป็นอย่างนั้น ผมจะไม่โฟกัสแค่อันเดียว ผมจะวันนี้ผมร้องเพลงเสร็จปั๊บ
ผมต้องไปแจกใบปิวแจกใบปิวเสร็จปั๊บผมต้องไปนั่นไปนี่ไปโน่นไปนี่
คัดตัวเป็นเตะฟุตบอล คัดตัวเขาไหม ใช่ครับ ต้องทำคัดไปทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสอย่างเดียวคืออะไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวเอง
ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับตอนนั้นก็คือทำหมด ชีวิตต้องอยู่ใกล้วัดอย่างที่พ่อหมอรักบอก
อยู่อยู่ใกล้วัดครับ อยู่ที่วัดครับ มาเรียนกรุงเทพก็ไปอยู่ที่วัด
ไปอยู่วัดอะไรตอนนั้น ใช้ชีวิตอยู่ในวัดเทพลีลาอยู่นานแค่ไหน วัดเทพลีลาครับ
ก็หลายปีอยู่ครับหลายปีอยู่ ตั้งใจไว้จะไปเรียนอะไรคิดไว้ก่อนไหม
ไม่ได้คิดเลย ได้เรียนรามนิติศาสตร์ครับ แล้วสรุปแล้วได้ไปเรียนที่ไหน
อย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอกเลย ไปเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหง ครับ
ทำงาน ด้วยครับ ทำงานก่อสร้างก่อนครับก่อสร้าง หางานทำด้วยทำอะไร

เราเราไปอยู่ในสังคมเมืองแล้วเราอยากจะมีแบบเหมือนเพื่อนบ้าง

กางเกงขาดเกินไปอยากจะมีใหม่บ้าง

ออกมาจากหน้ารามไปเจอป้ายรับสมัครงาน
ไม่สนใจครับไปเลยที่สมัครเลย

โอเคโอเคไหนๆก็มาแล้วเขาบอกไหนๆก็มาแล้ว

อ้าว

ผมก็เลยบอกว่าเอางั้นอะไรก็ได้ไหนๆก็ได้มาแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ยกของให้อะไรดูก่อน

ในขณะเดียวกันเขาบอกตอนที่คุณมาเรียนใหม่

แล้วก็จะมีข้าวต้มกินก็ต่อเมื่อเขามีงานศพ มีงานศพ

วันหนึ่งก็ไปเป็นคนแจกใบปลิว

เราเราก็โยงไปทฤษฎีเก่าทฤษฎีหนูนา

เพื่อที่จะหาโอกาสให้กับตัวเองที่การเดินเดินไปต่อไมค์มันวางอยู่

พออยู่ปั๊บมองแฉกใบปลิวเอาไหมวะ

คนหยุดไหมคนหยุด คนหยุด ภาษาอีสาน คนหยุด หยุดเขาฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร ใช่ ก็ใช่ครับ ในกรุงเทพใช่ไหม ในกรุงเท

เข้ามุมเข้า แล้วคนที่เขาเก่งเรื่องการดึงลูกค้า

แล้วบอสประจำสาขาก็เลยโทรเข้าไปที่ศูนย์ใหญ่

โอ้ยรู้รู้รู้รู้รู้
เป็น พี อาร์ เพราะว่าไปหยิบไมค์วันนั้นน่ะนะ

เออของเขาคืออะไรแป๊บแป๊บแป๊บ
เมื่อวานยังนอนข้างเมนอยู่เลยทำไมไม่ถึงปี

ล้วนเกิดมาด้วยกรรมเก่า
อันเป็นกุศลและอกุศลที่ติดตาม

จึงมิอาจจะให้ทุกคนเป็นไป
อย่างเช่นบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกัน

รู้ดวงที่บอกไปแล้วไงว่าดวงชะตานี้วันหนึ่งจะมีชื่อเสียงวันหนึ่งจะมีเงินทองมากมาย
ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวที่มาพูดในวันที่กล้องดังแล้วในวันนี้
แต่มันมีคนหรือมีชีปะขาวหรือมีอะไรร่างทรงอะไรก็ตามทีต้องเคยบอกกับกล้อง
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้กล้องถามว่าเชื่อไหมกล้องพูดออกด้วยปากตัวเองตลอดเวลา
ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้แต่ลึกของกล้อง รู้สึกว่ามันต้องมี
กล้องก็บอกใครไม่ได้ลึกกล้องรู้ไม่ใช่ไม่รู้กล้องรู้ตลอดเวลาว่านั่นมันของของเรา
ว่าจะมายังไงแต่ผมก็จะบอกกับพ่อกับแม่ว่าผมจะเลี้ยงดูเขาเองบอกกับพี่บอกกับทุกๆคนในบ้าน

เออใช่ มากิน เรายังทำงานอยู่สถาบันเสริมความงามของเราอยู่เลยอะ
ก็ยังมีหลายงานมากครับจนเขามองว่าคือ

ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วใครจะดูแลน้อง
เพราะว่า เหมือน เป็นคน เป็นห่วงว่าเราเขาเป็นห่วงเหรอ

ออกจริงถ้าจะออกไปจริงอย่าไปเป็นภาระใคร
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ใช่ครับไม่เป็นภาระใครไม่เป็นภาระพ่อแม่
เกือบสองปีครับ ใช่ พบความรักในนี้ป่ะ

มีคนที่เข้ามาในชีวิต
เป็นแบบหญิงแท้หญิงเทียม

ไม่จริงครับ มีคนใหม่ยัง?

เป็นคนในวงการหรือนอกวงการเขาก็เป็นนักร้องอยู่เหมือนกัน

ใครก็ตามที

บุคคลผู้นั้นจะมีความเป็นและความตายอยู่ในร่างเดียวกัน